ว่าช่วงนี้คือประเทศเขาแบบเริ่มคลายกันแล้วนะคะ

หนุ่มเจเจเขาเฉลยกับเราในงานอีเวนต์ล่าสุดว่า
ที่ผมไปแดนกิมจิเนี่ยมาหลายอาทิตย์เนี่ยไม่ใช่ไปกินกิมจินะพี่
ผมไปเดินทางไปถ่ายทำรายการที่นู่นนะคะ
โดยเป็นรายการแนวท่องเที่ยวที่พาคนต่างประเทศเนี่ยค่ะ

เจเจต้าเหนิงเนี่ยไปต้อนรับมาร์คตัวนะคะก็อตเซเว่น

ก็เป็นการทำงานในฐานะหนึ่งในทีมดูแลความเรียบร้อยของหนุ่มมาร์คเท่านั้นเองค่ะ
ไปฟังหนุ่มเจเจนะคะพูดถึงโปรเจกต์โกอินเตอร์
คอนเซ็ปต์รายการนี้มันเป็นคอนเซ็ปต์ที่แบบว่าเหมือน
เอา ศิลปินหรือว่านักแสดงต่างชาติ

ชั่นเกี่ยวกับ พี่มาร์คตะวันเนี่ย

ที่แบบเหมือนคอยดูแลแล้วก็คอยจัดแจงให้ให้ทีม
ตัวผมกับหนึ่งต้าเหนิงเองก็ไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลา
เพราะว่าต้องการให้ความเป็นส่วนตัวเขาให้มากที่สุดเลยครับ
คือแบบนี้นะคะคอนเสิร์ตที่มาร์คมาเล่นเนี่ย

จริงเขาก็รู้จักกันแต่ก็ไม่ได้สนิทสมกันอะไรมากขนาดนั้นนะคะ

แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะไม่ต้องไปไกลถึงเกาหลีนะคะ
เมืองไทยก็มีครีมดีบำรุงหน้าให้เราเจอ
ยิ่งกว่าสาวเกาหลีอีกนะคะใช่ไหมจ๊ะเชอรี่